เป็นหนึ่งรายการนะคะที่จะคัดเลือกนักกีฬาเพื่อไปแข่งขันในกีฬาซีเกมปีหน้าด้วยค่ะ
โดยไทยรัฐทีวีก็จะมีการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งวันนี้ค่ะมีกฎกติกาคร่าวๆมาฝากกันด้วยค่ะ
นับเป็นรายการที่ได้รับความสนใจเนื่องจากว่ามีการคัดผู้ที่ทำคะแนนได้ดีสะสมคะแนนไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า
โดยนักกีฬาแต่ละคนนะคะจะต้องควบม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เครื่องภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดจนเข้าเส้นชัย
โดยหากม้าเตะเครื่องกีดขวางค่ะก็จะเสียคะแนนเครื่องละสี่คะแนน
ซึ่งถ้าหากม้าปฏิเสธเครื่องครั้งแรกนะคะจะเสียสี่คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ว่าถ้าหากปฏิเสธเครื่องครั้งที่สองจะถูกปรับแพ้ทันที
และว่าถ้าหากควบม้าเข้าเส้นชัยเกินเวลาที่กำหนดไว้
ก็จะเสียวินาทีละหนึ่งคะแนน

นักกีฬาคนใดทำคะแนนเสียน้อยที่สุด

แต่ว่าถ้าหากมีคะแนนเท่ากันหรือว่าเสมอกัน
ฝ่ายจัดการแข่งขันก็จะเพิ่มรอบจำออฟค่ะ
ซึ่งในรอบนี้หากคะแนนได้เสียเท่ากันอีก
ก็จะตัดสินที่เวลาที่ทำได้ค่ะ
ถ้วยพระราชทานพระเจ้าหลานเธอ
พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
แข่งขันกันนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
ที่สนามขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์กรุงเทพ
โดยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดวันสุดท้าย
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ